อยากจะเห็นบ้านเมืองไปในทิศทางที่ดีนะครับ แล้วก็ อยากทำสิ่งดีๆให้กับบ้านเมือง
มีเจตนาบริสุทธิ์ ตลอดระยะเวลาที่เราทำพรรคการ
ผมเรียนว่าผมต้องขอบคุณนะครับผู้สมัคร